ย้อนไปหน่อยเกี่ยวกับประเด็นผ้าลายลูกไม้ของคุณตังโมที่ถึงวันนี้ก็ยังหากันไม่เจอ

แต่เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยพี่เต้พระรามเจ็ดสสมงคลกิจที่พยายามตามหาหลักฐานในคดีนี้มาตลอด
แล้วก็ทนายกิจสนะที่ตอนนี้มาช่วยทางด้านกฎหมายกับพี่เต้เนี่ยเขาบอกเขาได้นัดหมายในการไลฟ์กับบังแจ็คเอาไว้

มีหลักฐานอะไรนะคลิปส่งคลิปเสียงในรถอะไรประมาณอย่างนั้น
ขอดูภาพที่คุณมงคลกิจเขาไลฟ์กับบังแจ๊กหน่อยนะ
เขาไลฟ์แล้วบังแจ๊กเขาก็โชว์ว่าผ้าผืนนี้มันอยู่ในมือเขาแล้ว
มันอยู่ในมือเขาแล้วมีคนส่งมาให้แล้วบังแจ๊กอยู่ที่ไหน

ส่งไปให้ถึงนู่นเลยค่ะพี่อุ๋ย
สพเมืองนนทบุรีอยู่แค่นี้เองนะน้องมิ้ว

นี่เห็นไหมเขาก็ไลฟ์กันแล้วเขาก็โชว์ผ้ากัน

แล้วเหมือนกับคล้ายมีสีเหมือนสีแดงจะคราบเลือดหรือเปล่า
ทนายกิจสนะก็ถามมีเศษอะไรเหมือนรอยขาด
เศษก้งเศษแก้วหรือ มี ใบมง ใบไม้อะไร ยังไงไหม นี่ พวกเรา ดูพร้อมกัน นะครับมัน
เอาเป็นว่าคุณมงคลกิจบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปรับด้วยตัวเองใช่ไหม
จะบินไปนู่นเลยค่ะไปอเมริกา

เผื่อมันจะเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมถ้ามันใช่จริง

นี่ฮะหลายคนก็สงสัยว่าตกลงใช่ไม่ใช่ยังไง
คนสงสัยมากว่าใช่จริงหรือมั่ว
พูดตรงอะ มั่วหรือเปล่า ใช่หรือเปล่านี่เห็นไหม เออจริงหรือมั่ว อืม
ล่าสุดเนี่ยคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยติดต่อวีดีโอคอลขอพูดคุยซะเลย

สสมงคลกิจทนายกิจสนะนะฮะแล้วก็บังแจ๊ก

คนนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผ้าผืนนี้
นะอ้าวเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะฮะ เล็กเนี่ยสีขาวนะฮะ
ทั้งสามคนก็คือเป็นหนึ่งในทีมที่จะคลี่คลาย
หรือว่าเพื่อที่จะช่วยกัน ไขคดีแตงโม
เป้าหมายเดียวกันถูกไหมคะ

หรือว่าเป็นน้ำเฮลูบอยหรือเปล่า มันเป็นแบบคล้ายๆเลือด ค่ะ เยอะ
ไหมคะ อ่า ติดอยู่ส่วนไหนบ้าง เยอะอยู่ แต่ว่าผ้าจริงๆแล้วมันสีขาว
แต่คือไอ้เลือดนั้นมันทำให้กลายเป็นสีชมพูชมพู
ยังไงก็ไม่รู้ บังแจ๊กจะส่งภาพกลับมาที่ไทย ได้เร็วสุดเมื่อไหร่คะ
หรือว่าทั้งสองท่านนะจะบินกลับไปรับไปรับเองเลย พี่เต้เขาจะบินมารับ
ใช่ใช่ใช่กำลังกำลังดำเนินการเรื่องวีซ่าครับผม อ่าพี่เต้เดี๋ยวจะบินไปรับเองเลย
โอ้โห เดี๋ยวรอวีซ่าก่อน ไม่ให้ส่งกลับมาไม่ง่ายกว่าเหรอคะ?
นั่นน่ะสิ หรือแบบดูว่าต้นทางที่ส่งไปจากใครอะไรอย่างเงี้ยที่ส่งไปให้บังแจ๊กอะเนาะ
มันก็ต้องมีที่อยู่คนส่งถูกป่ะ อ่าหรือกลัวของหายเลยต้องไปรับเอง
ท่านผู้ชมครับระหว่างที่คุยกันเนี่ยบังแจ๊กเขาก็นำผ้าลูกไม้สีขาวผืนนี้นะ
ขึ้นมาโชว์มาอ้างบอกเป็นผ้าผูกเอวของคุณแตงโมจริง ที่ใส่ไปในวันตกเรือสปีดโบ๊ท
แล้วเขาอ้างว่าเนี่ยมีใบไม้แห้งด้วย คล้ายๆกับใบหูกวางแห้งเนี่ยติดอยู่ในผ้านี่นี่
คือถ้าเกิดว่าในแม่น้ำเจ้าพญาแล้วไปติดไปค้างอยู่มันก็อาจจะมีเศษใบไม้แบบนี้ติดอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อ่าคุณมงคลกิจกับทนายกฤษณะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวต้องไปดูพื้นที่ที่แม่น้ำแล้ว
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยโดยเฉพาะจุดที่เรือสปีดโบ๊ทแล่นผ่านเนี่ย
ตรงไหนมีต้นไม้ลักษณะแบบนี้อยู่บ้าง เพราะอาจจะเป็นจุดที่สืบสวนต่อไปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้น
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ แล้วระหว่างที่มีการหยิบผ้าสีขาวผืนนี้ออกมาโชว์นะฮะ
อันนี้บางแจ๊กเขาอ้างนะ เขาบอกโอ้โหกลิ่นมันเหม็นมาก
จนเขาต้องสวมหน้ากากอนามัยสองชั้นเห็นไหมฮะแล้วก็ใส่ถุงมือ
แล้วบอกว่าตั้งแต่ได้รับผ้าลูกไม้มาถึงมือเนี่ยมันเหมือนมีอาการเหมือนไม่สบายเกิดขึ้นทันที
ผู้สื่อข่าวของเรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย คือระหว่างที่คุยกันอยู่สสเต้นี่เขาทักเรื่องมีเงาผู้หญิงด้านหลังบังแจ็คนะ
คุณเขมสอนท่าน ผู้ชมช่วยกันดูหน่อย สสเต้ก็ บอก มีเงาของผู้หญิงเนี่ยอยู่ ข้างหลังบังแจ็คหรือเปล่าเหรอคะผมไม่ สบายอยู่แล้วจริงๆผมคิดว่า จะไป ประมาณ
ส่วนที่มาที่ไปใครเป็นคนไปหาผ้าชิ้นนี้เจอแล้วส่งไปถึง
สหรัฐไปให้บังแจ๊ก คือพยายามถามทั้งสามคนแล้วทั้งสามคนบอก
ขอปิดเป็นความลับหมดเลย คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็ถามอาจจะมั่นอกมั่น
ใจได้ยังไงว่ามันเป็นของจริง มันเป็นของคุณแตงโมจริงเนี่ย
ทางคุณมงคลกิจบอกว่าผ้าผืนนี้เป็นหลักฐานสำคัญเชื่อว่า
จะนำไปสู่การไขคดีคุณแตงโมได้ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของหลัก
ฐานเดี๋ยวผมจะไปสหรัฐไปรับมาด้วยตัวเอง พอกลับมาเมืองไทย
คราบสีแดงบนผ้าผูกเอวเนี่ยเป็นคราบเลือดหรือเปล่า แล้วถ้า
บอกว่าเขาผูกอยู่ที่เอวใกล้กับบาดแผลใหญ่ตรงต้นขา

บอกว่าหากผลตรวจคราบเลือดเป็นของคุณแตงโมจริง

ที่ใช้ทำร้ายร่างกายคุณแตงโม

ขณะเดียวกันนะฮะระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยทางวีดีโอคอร์เนี่ยนะครับ
บังแจ๊กระบุว่า ไม่ไว้ใจการทำงานของตำรวจ
ทำให้สสเต้กับทนายกิจสนะ
บอกว่าจะส่งคดีส่งเรื่องคดีคุณตังโม
แล้วตำรวจเนี่ยจะไม่มีอำนาจในคดีตังโมอีกต่อไป
ก็ยังมีการคุยกันกับทั้งสามคนนะครับ
ที่ออกมาเคลื่อนไหวตรงนี้ว่าเออกังวลไหม

เขาจะหาว่าอะไรมายุ่งอะไรแบบนี้มันดูล้ำเส้นมากเกินไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอพี่อุ๋ยว่า
สร้างหลักฐานเป็นเท็จมันจะผิดกฎหมายป่ะเนี่ย

เพราะว่านี่เขาก็แบบแหมเห็นตำรวจบอกทนายเดชาก็บอกใช่ไหม อืม
คุณแม่กำลังรวบรวมหลักฐานพวกสร้างคลิปมาปั่นป่วนอะไรพวกนี้อยู่
ใช่คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเป็นหลักฐานจริงอันนี้จะขอบคุณมากเลย
เพราะมันจะเป็นหลักฐานสำคัญมากทางคดี
แต่ถ้ามันไม่ใช่สร้างหลักฐานเท็จโพสต์เรื่องราวในโซเชียล
เรื่องราวอันเป็นเท็จอะไรอย่างนี้มันจะเป็นความผิดนะ
เขาจะฟ้องเอาไหมกังวลกันไหมเนี่ย
สสเต้บอกว่าถ้าหากคิดจะฟ้องต้องคิดใหม่นะครับ
เพราะถ้าฟ้องต้องถือว่าลากเลือด
สสเต้บอกต้องลากเลือดแล้วก็ยังบอกว่าใครที่จะฟ้องเขาเนี่ย
เอาหัวไปชนรถบรรทุกเนี่ยยังเจ็บน้อยกว่า

ผมก็คิดภาพไม่ออกเพราะไม่เคยเอาหัวไปชนรถบรรทุก

เพราะว่าสสเต้เนี่ยมีทีมกฎหมายอยู่ในมือ
ส่วนที่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับคนบนเรือ
มีการออกหมายจับกระแสข่าวลือว่าจะออกหมายจับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นกุญสือของคนห้าคนเนี่ย
สสเต้มองว่าความคืบหน้าทางคดี
ก็แค่เป็นไปตามพยานหลักฐานที่มีจากเดิมเท่านั้น
ส่วนเรื่องการเตรียมออกหมายจับคนที่เป็นกุญสือคนบนเรือ
สสเต้บอกเฉยเพราะกุญสือเนี่ยมีหลายระดับ
ตั้งแต่ระดับที่หนึ่งที่ทุกคนสามารถมองเห็น
ไปถึงระดับสองระดับสามที่หลายคนอาจมองไม่เห็น
มันมีหลายระดับ ถ้าอยากรู้ว่ากุญสือคือใครบ้างเนี่ย
สสเต้บอกว่าก็ไปเช็คจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

ไม่กลัวบ้านก็มีอยู่แล้วรถก็มีอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้หิวอะไรหรอก คือ
คือต้องต้องเข้าใจนะฮะว่าทางทีมเราก็มีทีมกฎหมายที่ค่อนข้างแน่นนะ
มีอดีตอายการนะครับมีอดีตผู้พิพากษาศาลสูง
หลายคนที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องอย่าลืมนะว่าฟ้องเราเนี่ยลากเลือดนะ

ฝากถึงใครก็ได้ที่คิดจะ ดำเนินคดีกับทีมทีมเนี้ย

ต้องคิดดีๆนะ ว่า ทีมเนี้ย ไม่ได้ไก่กานะ
มีทั้งในระบบกฎหมายและนอกระบบกฎหมาย
ก็เอากันแต่พอสมพอควรกันแล้วกันนะฮะ ใช่

จริงก็เชื่อว่าไม่ได้มีใครอยากจะไปแจ้งความดำเนินคดีอะไร

คนก็เอาจริงคนก็ชื่นชมแหละ
ที่ คุณลง พื้นที่ หาหลัก ฐานดู ภาพกล้อง วงจรปิดแบบ อย่างต่อ เนื่องอะ คือต้องต้องเข้าใจนะฮะ ว่า ทางทีมเรา ก็มีทีมกฎหมายที่ค่อนข้าง แน่นนะ
ไม่ลดละเลยตอนนั้นอะ ใช่คนก็โอ้คุณแบบตั้งใจจริงนะ นะคะแต่เรื่องผ้าอันเนี้ย
คุณผู้ชมก็สงสัยส่งข้อความมาเยอะ ว่ามันจริงหรือเปล่าอะ มันจริงไหมเนี่ยพี่อุ๋ย
ก็ไม่รู้แต่แต่ถ้ามันจริงแหมต้องส่งไปถึงนู่นเลยเหรอ
มันก็มีหลายอย่างที่เกิดคำถามอะเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอความคืบหน้าอยากรู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า
ประเทศไทยเรานี่ไม่มีใครจะไว้ใจได้แล้วหรือยังไง ต้องไปให้บังแจ็คที่อยู่ที่สหรัฐอย่างเงี้ยเหรอ ต้องส่งไป
นั่นน่ะสิคะ แล้วบางแจ๊กเขาอยู่สหรัฐจริงหรือเปล่า นั่นน่ะสิคะ
แต่ละวันที่ออกมาก็เนี่ยวีดีโอคอร์ก็จะเนี่ยจะอยู่กับผ้าม่านอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน อะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตามให้ต่อเรื่องนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงๆทีนี้ค่ะ อืม